เอาล่ะคุณผู้ชมเราจะพาไปเอาใจทาสแมวหน่อย บางคนก็บอกว่าน้องแมวน้องหมาจรจัดเนี่ยที่ถูกทิ้งไว้เนี่ยน่า สงสารแต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสวรรค์ของแมวจรจัดค่ะเขาบอกว่าแมวจรจัดที่นี่อยู่ดีกินดีทุกตัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเจ้าแมวเหมียวเกือบแปดร้อยตัอา อืมวนะคะถูกเลี้ยงไว้ที่ศูนย์อภิบาลแมวหรือที่เรียกกันว่าอาณาจักรแมวหรือว่า Cat Kingdom ภายใน Elephant Nature Park โอ้โฮ
อยู่ในตำบลกึดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่และอยู่อย่างดีภายใต้การดูแลของมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมดูบางตัวดิอ้วนพีเลยอ้วนจะกินอิ่มนอนหลับค่ะครับนางแสงเดือนชัยเลิศนะคะประธานมูลนิธิเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าแมวเหมียวทั้งหมดนี้นะส่วนใหญ่ค่ะเป็นแมวจรจัดที่ถูกปล่อยทิ้งวัดหรือว่าถูกทิ้ง
ตามภาษานะคะไปฟังประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมกันค่ะ
น้องใบตองผมชอบแนวคิดเขานะ

แมวที่นี่จะได้รับวัคซีนแล้วก็ทำหมันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่เพิ่มเผ่าพันธุ์ไปแน่นอนนะ
แล้วก็ตรงนี้จะมีตึกใหญ่อยู่สองชั้น
อยู่ตรงกลางเป็นศูนย์รวมในฤดูต่างเลย
ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูหนาวคุณอากาศมันหนาวมันเย็นจัดใช่ไหม
ช่วงกลางคืนแมวทุกตัวมันจะมารวมตัวกันอยู่ภายในห้องโถงขนาดใหญ่
ซึ่งก็จะมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้ามีพวกฮีตเตอร์ค่ะ
ให้ความอบอุ่นร่างกายแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงในฤดูร้อน
ในห้องโถงก็จะเปิดแอร์ มีแอร์เย็นฉ่ำให้น้องเหมียวเลย โอ้โห
คุณเห็นไหมสบายจะตาย
แถมนี่ยังมีโรงอาหารรองรับแมวทุกตัวด้วยนะคะ
ก็เคยติดอันดับหนึ่งในสิบของสถานที่อภิบาลและดูแลสัตว์ที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะ
อยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละคุณผู้ชม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ดูแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยแมวเราไม่อยากเลี้ยงแล้วเอาไปปล่อย
ไม่ได้ คือคนที่จะเลี้ยงสัตว์ต่างเนี่ยคุณต้องรักมันก่อน ไม่ได้นะ
เพราะว่าสัตว์ทุกตัวมันก็รักตัวเองถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถเลี้ยงมันได้